เพราะว่ามันเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงเยอะมากจริงนะคะ
คุณผู้ชมจำน้องอ๊อฟอดีตนักแสดงภาพยนตร์
ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีได้ไหมคะ
คือเมื่อปีก่อนประสบอุบัติเหตุถูกรถชน
คือเป็นคนที่เมาแล้วขับมาชนน้อง

คือก่อนหน้านี้พี่บุ๋มปนัดดาเคยช่วยเหลือระดมเงินไปช่วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ

คุณแม่ของน้องอ๊อฟบอกว่าน้องอ๊อฟเนี่ยถูกเรียกให้เกณฑ์ทหาร
คุณแม่ก็พยายามจะสอบถามเจ้าหน้าที่ของกองทัพว่าไม่

เพราะว่าน้องป่วยติดเตียงไปไม่ได้หรอกขอส่งเป็นเอกสารได้ไหม
แต่คุณแม่บอกว่าเจ้าหน้าที่ของกองทัพบอกว่าไม่ได้
ต้องนำตัวไปต้องไปแสดงตัว
แล้วคุณแม่บอกโอ้โหทุลักทุเลมากน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ

แล้วพาไปแบบทุลักทุเลคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ ผมนายธนกิจมารายงานตั
นี่คือบรรยากาศการคัดเลือกทหารกองเกินของศูนย์จังหวัดลำพูน

แม่เป็นคนอัดคลิปให้เห็นความลำบาก

หรือนายธนกฤษวุฒิโรธง
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นอดีตนักแสดงภาพยนตร์ สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือน
ประสบอุบัติเหตุคนเมาแล้วขับมาชน

เจ้าหน้าที่บอกกับแม่ว่าต้องมาแสดงตัว

ถ้าพูดกันตรงคือถูกตำหนิเยอะมากนะคะ
มีการตั้งคำถามเยอะจริงว่าทำไมอะ
ก็คือน้องเขาก็ป่วยติดเตียงจริง
เขาก็มีเอกสารหลักฐานยืนยัน
ทำไมต้องให้นำตัวไปขนาดนี้เลยเหรอ

คุณแม่ชื่อว่านางดวงกมลนะคะอายุ สี่สิบเก้า
บ้านอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
แม่บอกว่าคือต้องมีการสร้างห้องปลอดเชื้อ
ใต้ถุนบ้านเลยค่ะเพื่อดูแลรักษาน้องออฟ
มีอาการทางสมองกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง

ลาออกจากงานมาดูแลลูก
แม่เล่าให้ฟังว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้นะคะประสบอุบัติเหตุตั้งแต่เมษายนปีที่แล้ว
คือจะครบปีพอดีอะค่ะแล้วกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงลูกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
เมื่อเช้าแม่บอกว่ามันทุลักทุเลมันลำบากมากต้องเรียกรถจากหนึ่งหกหกเก้า ให้พาลูกชายไปส่ง
แม่บอกว่าแม่ก็ปรึกษาผู้ใหญ่บ้านนะ แม่ก็ปรึกษาคุณหมอที่รักษาลูกชายนะ
ทุกคนก็แนะนำว่าเอาเอกสารไปยื่นก็ได้ ไม่ต้องไปเองหรอก
แต่แม่บอกว่าทางกองทัพยืนยันว่าต้องไปเอง ต้องนำตัวไปรายงานตัว
แม่ก็เลยจำใจต้องพาลูกชายไปค่ะ
แม่เล่าให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้นะคะมันมีไทม์ไลน์เรื่องของการเกณฑ์ทหารของน้องออฟอะค่ะ
แม่บอกว่าพฤษภาคมปีหกสองมีหนังสือสอดเก้าส่งมาที่บ้าน
บอกว่าน้องอ๊อฟครบกำหนดต้องเกณฑ์ทหาร
จากนั้นสี่มกราคมปีหกห้า มีหมายเรียกเกณฑ์ทหารส่งไป
แต่หลังจากนั้นแค่สองวันเกิดอุบัติเหตุ
เดือนตุลาคมปีหกห้าแม่ก็เอาเอกสารหลักฐานต่างๆที่ยืนยันว่าลูกชายป่วยติดเตียงเป็นผู้พิการไปยื่นกับเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันกลับมาว่าแม่ต้องนำตัวลูกชายมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่
วันนี้แม่เลยต้องบอกว่าแม่ใช้คำนี้เลยนะคะ
หอบสังขารลูกอะ เพื่อไปแสดงตัวใช้เวลาครึ่งชั่วโมงถึงจะพาลูกกลับบ้านได้
สุดท้ายน้องอ๊อฟลูกชายแม่ถูกประเมินว่าเป็นบุคคลเข้าเกณฑ์ทหารกองเกินจำพวกที่สาม
บุคคลซึ่งมีร่างกายยังไม่แข็งแรงพอที่จะรับราชการทหารในขณะนั้นได้
เพราะป่วยซึ่งจะบำบัดให้หายภายในกำหนด สามสิบ วันไม่ได้
แม่เลยบอกว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
เรื่องของการรายงานตัวมันต้องแบบขนาดนี้เลยจริงเหรอ?
มีแต่คนมองว่าโอ้ขนาดนี้ยังเอามาอีกเหรอ
มีแต่คนบอกขนาดนี้ยังเอามาอีกเหรอ
มีแต่คนพูดอย่างเงี้ย แล้วไปถึงแล้วจะให้แม่พูดยังไงอะ
ก็ท่านก็บอกว่า
ถ้าเคสอย่างนี้แม่ก็บอกว่า
ท่านคะถ้าเคสอย่างนี้ขอ เจ้าหน้าที่ไปดูที่บ้านได้ไหมคะ
เพราะว่าแม่ก็ยื่นหมดแล้วใบรับรองแพทย์
หรือว่าใบที่คุณหมอเขียนว่าน้องไม่มีสติ
น้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้น้องเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แม่ยื่นเอกสารทุกสิ่งอย่างไปแล้ว
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะเลยในประเด็นนี้

เพื่อความเป็นธรรมเราก็ต้องไปคุยกับทางกองทัพบกด้วย
ทีมข่าวไปที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ซึ่งเป็นสถานที่คัดเลือกทหารกองเกิน
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพันโทปรีชากาบเอื้อม
ศัษฎีอำเภอเมืองลำพูนศัสดีก็เป็นเจ้าหน้าที่บัญชีทหารอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
ดูแลเรื่องจำนวนรวบรวมบัญชีทหาร
ก็บอกว่าจริงแล้วทางกองทัพได้แจ้งกับคุณแม่ไปแล้ว
ว่าสามารถทำได้สองแบบ
คือเมื่อได้รับหมายเรียกให้แม่นำเอกสารรับรองมายืนยันต่อคณะกรรมการ
แต่ถ้าเป็นลักษณะของการยื่นเอกสารเนี่ย
แม่ต้องมารายงานตัวสามปีต่อเนื่องกันนะ
คือแม่เอาเอกสารมาสามปีต่อเนื่อง

แต่ครั้งที่สี่ก็จะงดเรียกแล้ว
ถ้าเอาเอกสารมายื่นสามปีต่อเนื่อง
แต่ถ้าแม่อยากให้จบในครั้งเดียว
แม่ต้องพาลูกชายมาที่หน่วย
ซึ่งคณะกรรมการก็สามารถพิจารณาได้เลย
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ต้องมารายงานตัวอะไรกันอีกเลย
คือศาสดีบอกว่าแจ้งแม่ไปแล้ว

แล้วทำไมทางเจ้าหน้าที่ของกองทัพไม่ไปถึงบ้านเลยล่ะ

ไปดูให้เห็นกับตาเลยว่าเขาไม่สามารถมาได้จริง

ตามระเบียบคณะกรรมการพิจารณาไม่สามารถออกจากหน่วยได้
เหตุการณ์เมื่อเช้าคุณแม่พาน้องอ๊อฟมาที่หน่วย
ก็ได้นำลงจากรถกู้ชีพทันที
คณะกรรมการเดินไปดูด้วยตัวเองนะ

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีผู้ป่วยลักษณะเดียวกัน
ครอบครัวก็พามาเหมือนกัน
โอ้โหครอบครัวก็พามายืนยันแบบนี้เหมือนกัน

เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ค่ะ พอดีว่า มารดาเขาเนาะเขาบอกว่าอยากจะให้มันเรียบร้อยภายในปีนี้เลยผมก็เลยชี้แจงว่าถ้า
ก็มาได้ให้คณะกรรมการตรวจเลือก โดยประธานกรรมการแพทย์กรรมการสัสดีทั้งสามสามคนเนี่ยไปตรวจ ไปตรวจดูร่างกายของน้องด้วยตนเอง ก็ เขาจะได้กำหนดเลยว่าเป็นคนจำพวกที่ไหน

อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปนะคะว่ากรณีของน้องอ๊อฟเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี

หลังจากน้องเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ได้เงินช่วยเหลือไป

จริงแล้วเข้าใจเรื่องของกฎระเบียบ

แต่มันไม่มีการลดหย่อนผ่อนปลน

เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหน่อยเหรอ
ฟังเสียงพี่บุ๋มนิดนึงนะคะ
เขาได้ความสบายใจได้บอกหัวหน้าว่าเขาได้ตรวจสอบแล้ว

แล้ววันนี้คุณแม่ก็ส่งคลิปมาให้ดู
ว่าน้องอ๊อฟไปถึงที่นั่นจริง

ทีนี้ค่ะส่วนเรื่องทางคดีในส่วนของน้อง

เนี่ยนะคะเดี๋ยวมิ้วขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง
คือตอนนี้อยู่ในกระบวนการไกล่เกลี่ยของสารแพ่ง

เขามองว่าคนที่มาชนควรรับผิดชอบด้วยตัวเองบ้าง

แต่คู่กรณีบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีอาชีพ
ก็ให้ทางประกันดำเนินการไปเรื่องของค่าเสียหาย

จากคนที่กำลังมีอนาคตสดใสเลย
เห็นคุณแม่บอกว่าได้เงิน เยียวยา มา เบื้องต้น แค่ประมาณ สี่ หมื่น กว่าบาทเองนาย ธน กิจ วุฒิโย ธง
จากค่ารักษาที่คุณแม่หมดไปต้องมาทำห้องปลอดเชื้อด้วย
แล้วคุณแม่ต้องลาออกจากงานมาดูแลลูกชายค่ะ